การนี้หน่อยวันนี้มีประชุมครมนะครับที่ข้างทำเนียบวันนี้มีผู้ชายคนหนึ่ง
ปีนขึ้นไปบนต้นไม้ข้างธรรมเนียบรัฐบาลแล้วก็ตะโกนเรียกหานายก
บอกว่าเขาต้องการมาทวงเงินค่าคุ้มครองพยานเขาเป็นพยานคดีตลาดนัดซันเดย์
เมื่อปีนู้นสี่แปด สี่เก้า ถ้าท่านผู้ชมจำได้ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ
นี่ฮะตะโกนเรียกหานายกบอกให้จ่ายเงินให้พยานด้วย บอก
คุณพีรพันธ์นี่รู้ดี คุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค
เลขาธิการนายกนะฮะ คือคดีตลาดนัดซันเดย์เนี่ยเมื่อปี สี่แปดเนี่ยนะฮะย้อนไปก็คือ
จตุจักรนะฮะตอนนั้นมีปัญหาฟ้องร้องแล้วพ่อค้าแม่ค้าที่เข้ามาเช่า
พื้นที่ขายของเนี่ยที่ยังไม่ได้ย้ายออกกันก็อยู่ดีก็มีการไปรื้อตลาดกัน
โดยกลุ่มชายชะกันนะฮะสุดท้ายก็เป็นคดีฟ้องร้อง
ผู้ชายคนนี้มาปีนต้นไม้อยู่ที่ด้านข้างธรรมเนียบรัฐบาลเนี่ยฮะ
วันนี้มีประชุมคอรมอนะครับ ระหว่างประชุมคณะ
คดีนี้นะทำให้เขาเนี่ยไม่มีเงินขาดรายได้ เพราะเขาอยู่ในช่วง
ครองพยานออกไปทำงานไม่ได้รัฐต้องรับผิดชอบให้เขาเรื่องค่าใช้จ่าย
ที่ผ่านมาไม่เคยได้รับสิทธิ์นี้เลยเหมือนถูกโกงเงินพยานมาเป็นสิบกว่าปี
ทั้งที่มาช่วยรัฐนะมาเป็นพยานช่วยรัฐ แต่กลับถูกโกงไม่ได้เงินค่าคุ้มครองพยาน
ขอให้นายกเนี่ยไปถามคุณพีรพันธ์คุณพีรพันธ์รู้ดีที่สุดนี่นะฮะ
ผู้สื่อข่าวบอกว่าผู้ชายคนนี้ไม่ได้มาครั้งแรกนะครับ
เคยมาปีนต้นไม้มาตะโกนแบบนี้เนี่ยที่ประตูสามข้างธรรมเนียบ
ริมถนนพิศนุโลกระหว่างประชุมคอลโมนะฮะ
หรือว่าช่วงที่เลิกประชุมนายกให้สัมภาษณ์เนี่ยเคยทำมาแล้วนะครับ
เมื่อสองมีนาคมปีหกสี่ ตอนนั้นก็ขอให้นายกแก้ปัญหานี้นี่แหละนะ
บอกเรื่องเนี่ยเกิดมาตั้งแต่หูสิบแปดปีแล้วสองห้าสี่แปดนะฮะเขาบอกว่านายกเป็นคนเดียวที่จะ
นี่ตะโกนเสียงดังมากๆนะครับ จนนายกต้องถามว่าเอ๊ะเสียงใครเสียงใครนี่ฮะ
ลองดูนะครับว่าท่านนายกว่าอย่างไรนะฮะ
ใครอะ เหรอก็ไปบอกกับนายกทำงานอยู่
บอกให้ไปบอกเขาว่านายกทำงานอยู่ นะก็เลย ไม่รู้ ว่ามีใครไป บอกหรือยังใคร บอกว่า รัฐบาลจะ
ว่าไปช่วยเหลือปัญหาต่างของพี่คนนี้เขายังไงนะ
แล้วก็ตะโกนเสียงดังมากเหมือนกันนะพี่อุ๋ย
โอ้โหก็ตรงนี้คือด้านในนี่ตะโกน เข้ามาก็ ถือว่าเสียง ดังนะ ใครอะ เหรอก็

คือเพราะว่าตึกตรงที่นายกให้สัมภาษณ์เนี่ยแถวตึกสันติมัยตรีธรรมเนียบรัฐบาลเนี่ย
ก่อนจะเป็นทางเชื่อมขึ้นตึกไทยคู่ฟ้า

มันก็จะมีเสียงมีอะไรอยู่แล้วไงคะรอบตัวนายกอะเนาะ

ได้ยินเสียงคนตะโกนเข้าไปอะค่ะ
พี่ก็ไม่รู้ว่ามีใครไปช่วยพี่เขาหรือยังนะ